ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจนำตัวพี่ชายคนโตที่ก่อเหตุยิงน้องชายเสียชีวิตไปสองศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ค่ะ โอ้โหต้องบอกว่า ชุลมุนวุ่นวายนะถึงขั้นเกือบถูกรุมประชาทัณฑ์นะครับ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยทำแผนนี่ต้องรีบพาผู้ต้องหากลับอะนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ

หาคือนายเสรีมุสตอฟาดีพี่ชายคนโตของบ้านเนี่ยหนีไปสองวัน หลังก่อเหตุยิงน้องชายเสียชีวิตสองศพที่บ้านพักในซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปด แยกยี่สิบอ่าแยกสิบเจ็ดนะฮะ ช่วงที่พาผู้ต้องหามาแล้วมีญาติพี่น้องภรรยาลูกนะของทางฝั่งของคนตอืมายสองศพเขาออกมาตะโกนต่อว่าเนี่ย เดี๋ยวลองย้อนไปดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ช่วงหนึ่งที่จะมีผู้ชายเสื้อสีเทาๆ อ่าบ้านนี้เขา ค่ะ อืม
มีกันสี่พี่น้องผู้ชายหมดพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วมีปัญหากันเรื่องของทรัพย์สมบัติที่ดินรถกระบะอะไรที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้เนี่ย น้องคนรอง นะน้องคนรองคนที่สองของบ้านเนี่ยมาดูการทำแผนด้วย พี่คนโตยิงน้องคนที่สามกับคนที่สี่เสียชีวิต คนรองมาดูการทำแผนกลายเป็นว่าถูกญาติพี่น้องเนี่ย ไล่ให้กลับไป เหมือน

แต่วันนี้ ลูกชายคนที่สองของบ้านเนี่ยเขาก็ชี้แจงกับเราไว้นะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับที่เจ้าหน้าที่คุมตัวนายเสรีมุสตอฟาดี ที่เป็นผู้ต้องหายิงน้องชายเสียชีวิตสองศพไปทำแผนในบ้านพักในชุมชนอิสลามซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปดแยกสิบเจ็ดนี่นะฮะก็ยังมีผู้ที่เขาโกรธแค้นอยู่นะครับ

ที่ ติดต่อมายังตำรวจสนฉลองกรุงเจ้าของคดี บอกว่านายเสรีจะมอบตัว ก็ พอมอบตัวก็นำตัวไปชี้จุดทำแผนในบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็มีภาพแบบนี้เกิดขึ้น
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนะครับมีลูกพี่ลูกน้อง ของสี่พี่น้องครอบครัวมุสตอฟาดีไม่พอใจที่เมื่อเช้า ลูกชายคนที่สองของบ้านก็คือนายธนากร ไปสอบถามครอบครัวผู้เสียชีวิตคือน้องคนที่สามกับน้องคนที่สี่ เรื่องโฉนดที่ดินกับมรดก แล้วก็บอกกับเครือญาติว่า อย่าไปแชร์ข่าวการตามจับตัวพี่คนโต
เขาก็เลยมองกันว่าเอ๊ะทำไมลูกชายคนที่สองคือนายธนากรเนี่ย ไปปกป้องพี่คนโตเรื่องอย่าไปแชร์ข่าวเรื่องตามตัวตามจับตัวแล้วยังมาถามเรื่องมรดกเรื่องที่ดินอะไรแบบนี้
ทั้งทั้งที่น้องสองคนเพิ่งถูกยิงเสียชีวิต
ทุกอย่างเนี่ย เรื่องมรดกมีสี่คนตัวละครมีสี่ตัวเนี่ยผมถามคนตาย

คนยิงคนรองเนี่ยดูให้ดีเลยตัวหลักๆเลยไอ้ไม้จนเป่าหูเนี่ยนี่แหละ
เอ้าพี่มันพิรุธไหม ทำไมถึงเราแชร์ไม่ได้ทำไมเราแชร์ให้ตำรวจจับคนโตไม่ได้ อืม อืม
ทั้งทั้งที่มันฆ่าคนหนูบอกว่าคุณจะปกป้องคนของคุณเรื่องของคุณแต่เราก็ต้องปกป้องคนของเรา
เขาพูดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องที่ดินเรื่องโฉนดที่ดินเรื่องทะเบียนบ้านใครเป็นเจ้าบ้าน อืม
แล้วก็ห่วงห่วงคนโตที่ยิงคนอื่นเพราะว่าห่วงตลอด แชร์ทำไมแล้วคือเดินเข้ามาในบ้านนะคะ
ไปฟังคลิปได้เลยคือครึ่งคลิปอะมีแต่ด่าหนูเรื่องที่หนูแชร์ลงไป
ว่ากลัวเขาจะจับได้แล้วบอกว่าเดี๋ยวมันก็มามอบตัวมันอยู่แถวนี้แหละ
เขารู้ได้ยังไงคะเขารู้ได้ยังไงว่ามันอยู่แถวนี้
ถ้ามันไม่ได้ติดต่อกันเพราะเขาจะรอดอยู่คนเดียว
คนยิงก็ติดคุกสองคนนั้นก็ตายแล้วใครจะใครเหลือล่ะพี่
นี่ฮะขณะที่ลูกพี่ลูกน้องของนายธนากรอีกคนนึงนะครับ
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่า เธอเป็นเครือญาติอีกคนนึงที่เคยมีปากเสียงกับนายเสรีมือยิง
ช่วงเช้าลูกสาวของนายธนากรติดต่อมาบอกกับเธอว่าให้ระวังตัว
เพราะนายเสรียังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ทางญาติก็เลยเชื่อว่า
นายธนากรน้องคนที่สองของบ้านเนี่ย ปกป้องแล้วก็รู้เห็นเรื่องการมอบตัวของพี่คนโตหรือเปล่า
ทำไมไม่ห่วงอันตรายของเครือญาติแทน
แล้วทีนี้เขาก็แบบมอง เดี๋ยวกูยิงเลยอะไรประมาณเนี้ย
แต่หนูก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาจะเป็นคนที่แบบนิสัยอย่างนี้ตลอด

อยู่หน้าบ้านก็จะเอาไม้เอาอะไรปลาออกมาตะปูระบายก็มาโรยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเสร็จแล้วขากลับหนูก็แยกกับเพื่อน
แล้วทีนี้พอขาออกไปเขาก็เจอหนูคือขับใกล้กันเลย
มองเดี๋ยวกูยิงเลยแล้วทีนี้หนูก็เลยหันไปมอง
พอหันไปมองเสร็จเขาก็ไปดักรอที่เซเว่น
พอไปดักรอที่เซเว่นเสร็จทีนี้เขาก็หันกลับมา
เขาก็สตาร์ทรถแล้วก็ไล่หนูมาอีกนิดนึง
หนูขับออกจากซอยแล้วเขาตะโกนมอง เดี๋ยวกูยิงเลย
เขาไม่ใช่คนที่แบบดีอะพี่คนแถวเนี้ยเขารู้หมดว่าเป็นไง
ป่าเขาก็เผา คนเข้ามาเขาก็ด่า
จะเอาปืนไล่ยิงเขาบางวันพี่หนูที่เคยทะเลาะด้วยนะ
แบบจะยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบมันไม่ใช่พฤติกรรมอย่างเงี้ยคือไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่

ก็เริ่มจากช่วงประมาณห้าโมงเย็น ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เกิดเหตุบริเวณถนนคอนกรีตหน้าบ้านค่ะ
พบศพนายวีรชัยมุสตอฟาดีอายุสามสิบเจ็ดปี นี่นะคะถูกยิงที่ศีรษะไปนัดหนึ่ง
ครับ ถัดออกไปห้าสิบเมตรที่สนามย่าหน้าบ้านพบอีกศพหนึ่ง
นายสรายุทธ์มุสตอฟาดีอายุสามสิบเก้าปี ถูกยิงเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
ถูกยิงเขาที่หน้าผากหนึ่งนัด ชายโครงขวาอีกหนึ่งนัดนี่ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย นายสรายุทธ์ซึ่งเป็นน้องชายคนที่สาม
เดินทางมาพร้อมกับนายวีรชัยซึ่งเป็นน้องชายคนที่สี่
มารถจักรยานยนต์สองคันนะคะ มาคุยกับพี่ชายคนโต
ก็คือนายเสรีมุสตอฟาดีอายุสี่สิบห้าปีคุยกันเรื่องรถกระบะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันมีปากเสียงกันเรื่องทรัพย์สิน
เรื่องมรดกมันตกลงกันไม่ได้ พอคุยกันไม่รู้เรื่อง
นายเสรียิงเลยอะยิงน้องชายสองคนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไปเลยอะค่ะ
ครอบครัวมุสตอฟาดีมีพี่น้องสี่คนนะคะนายเสรีอายุสี่สิบห้าปีเป็นพี่ชายคนโต
นายธนากรอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกชายคนที่สอง
นายสรายุทธ์วัยสามสิบเก้าปีลูกชายคนที่สามก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิต
นายวีรชัยอายุสามสิบเจ็ดปีลูกชายคนที่สี่นี่คือผู้เสียชีวิตอีกคนหนึ่ง
คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะค่ะ พ่อของครอบครัวนี้เขาเสียชีวิตนะคะ
พอเสียชีวิตปุ๊บลูกทะเลาะกันปั๊บเลยอะทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
เรื่องทรัพย์สินนะคะเรื่องที่ดินพร้อมบ้านของพ่อแม่
ในซอยสุเหล่าอันบุสรอเนื้อที่คือเนื้อที่เยอะ ครับ
เนื้อที่เกือบสามไร่ ที่ดินตลาดนัด ค่าเช่าที่ตลาดนัด โอ้โห
รถกระบะที่ตอนแรกพ่อบอกว่ามอบให้กับน้องชายอะ
น้องคนเล็กนายวีรชัยได้กระบะจากพ่อ
ขายให้นายเสรีพี่ชายคนโตเจ็ดหมื่น
แต่พี่ชายจ่ายเงินมาแค่เจ็ดพันอะ อันนี้คือเขาทะเลาะกันบ่อย
เรื่องที่ดินเรื่องบ้านเรื่องรถกระบะ นั่นนะฮะรถกระบะที่จอดอยู่นะฮะ
โรงรถตรงนั้นน่ะนะคือวันก่อนเป็นวันออกบวชของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ
ญาติญาติก็เลยไปรวมตัวกันพี่น้องทุกคนเลยมาเจอกันไงฮะ
ครับพอมาเจอกันกลายเป็นว่าอ้าวมาคุยกันเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดก

ช่วงทำแผนนะฮะก็จะเห็นว่าโอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมดอะ
ต้องรีบพากลับฮะแล้วตอนรถตู้ตำรวจไปเนี่ย
ก็เลยไปชนท้ายกระบะชาวบ้านเขาหน่อยใช่นะทีนี้ทางฝั่งของนายธนากร
มุสตอฟาดีลูกชายคนที่สองของบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าลองไปฟังความจากเขาหน่อยนะฮะค่ะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่ญาติญาติเขาก็ไม่ค่อยพอใจ
ตอนที่พี่ชายคนโตมามอบตัวไปทำแผนนะ
คือนายธนากรเนี่ยบอกกับเรานะครับว่า
สาเหตุที่เครือญาติขุนคล่องหมองใจเขาเนี่ยแล้วมาหาว่าตัวเขา
อยากจะได้ทรัพย์สมบัติของพ่อกับแม่ไม่เป็นความจริงเลย
ตอนนี้ทุกคนมองว่าเขาเนี่ยตอนเนี้ยอะ
ไม่ใช่ผู้ต้องหาที่คือพี่ชายคนโตแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตเหมือนกับ
ลูกชายคนที่สามกับคนที่สี่ค่ะอ่าแล้วก็มามองว่าเขาเนี่ย
จะได้สมบัติของพ่อกับแม่ทั้งหมดอันนี้ไม่เป็นความจริง
รู้สึกเสียใจที่มีการคิดแบบนี้กับเขาตัวเขาเองเนี่ยก็ลำบากใจ
เพราะฝั่งหนึ่งก็คือน้องชายที่เสียชีวิตทั้งสองคน
อีกฝั่งหนึ่งก็คือพี่ชายที่เป็นผู้ต้องหาต้องติดคุกถูกดำเนินคดี
เจตนาของเขาตอนนี้เพียงแค่ต้องการให้เรื่องนี้จบ แล้วอยากให้มันเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ของพี่น้องในครอบครัว เรื่องที่พี่ชายทำไมตอนมอบตัวต้องเดินทางมาหาเขาที่บ้านก่อน ค่ะ
เรื่องนี้เขาขอชี้แจงว่าก็เพราะว่าพี่ชายของเขานายเสรีเนี่ย
บอกว่าอยากเจอหน้าลูกชายอายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบที่เป็นลูกกับภรรยาเก่าของพี่ชาย
แล้วก็มาสำนึกผิดกับเขาด้วยมาบอกว่าเสียใจ ที่ยิงน้องชายเสียชีวิต
นี่ฮะ ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลย เพราะว่าเขาเขาเข้ามาหาผมแล้วผมก็พาพาเขาไป อืม
พอเขาบอกถามว่าแล้วบังจะมอบตัวไหมมันบอกเขาบอกเองนะว่าเขาจะมอบตัว
เขาก็จะมอบตัววันนี้แหละ เหมือนเราติดต่อทางผู้ใหญ่อยู่
แล้วถามเราติดต่อยังไงบอกเข้าไปหา ค่ะ แล้วที่เขามาปรากฏตัวที่บ้านพี่คือจุดประสงค์ของเขาคือมาพูดว่ายังไง
มีอารมณ์ไหมตอนที่มีมีมีอารมณ์อืมมาถึงมามาพูดเหมือนว่าเห็นไหมเนี่ย
เหมือนว่าตอนที่ ไปเซ็นเรื่องสัญญาเรื่องเป็นผู้จัดการมรดก
เหมือนไปยกเลิกของเขาอะ ไปยกเลิกของเขาที่เขาจะเป็นผู้จัดการมรดกอะนั่นแหละ
โมโหตรงนั้นเราไม่ได้ว่าไปปกป้องเขาเราแค่นั้นอย่างเดียวแต่ถ้าว่า
คือเราจะอธิบายเขายังไม่ทันใจนั่นไง พอเราบอกอย่าโพสต์อย่าโพสต์เยอะ
แค่นั้นแหละเออถ้าแทนที่จะกลับมาถามเราทำไมบังทำไมถึงโพสต์ไม่ได้หรือนั่นไม่ได้
พอเราจะอธิบาย เขาก็ มีอารมณ์กันขึ้นมาถ้ามันตกลงกันไม่ได้ถ้าดูดูตอนนี้มันมันมันก็ไม่มีทางตกลงกันได้
อีกคนอีกคนนึงก็ยังเดี๋ยวจะต้องติดคุก ถ้าว่านั่นก็คือว่าต้องให้เจ้าหน้าที่นั่นคือแบ่งให้เท่าๆกันหมดคือจบ
มีเท่าไหร่แบ่งเท่ากันทั้งหมดเขาก็บอกว่าถ้าจะแบ่ง ก็ให้ถ้าจะแบ่งก็เหมือนที่กูเคยพูดกับมึงไว้
ถ้าแบ่งกูก็ให้พี่น้องเท่ากันทั้งหมด เขาพูดอย่างนี้นะ
ขณะที่ทางคดีนะครับตำรวจบอกว่านายเสรีผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุยิงน้องชายแท้ๆทั้งสองคนจนเสียชีวิตจริงนะครับ
รับสารภาพสาเหตุบอกว่าเกิดจากปัญหาสะสมเรื่องมรดกของบีดา
แล้วก็เรื่องการเป็นผู้จัดการมรดกที่ยังตกลงกันไม่ได้แล้วก็มีปากเสียงกัน
ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนลูกโม่จุดสามแปดซึ่งเป็นปืนมรดกจากพ่อนี่แหละยิงใส่น้องทั้งสองคนจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุนายเสรีบอกว่าได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หนีไปอยู่ที่โรงรถเก่าย่านคูขวานะครับ
แล้วก็เอาจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่สุเหล่าส่วนปืนอ้างว่าเอาไปทิ้งระหว่างทางที่หลบหนี
ตอนนี้ตำรวจต้องไปหาปืนนะครับกำลังไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาจุดทิ้งอาวุธปืนเป็นหลักฐานสำคัญทางคดี
นายเสรีอ้างว่าปมเหตุที่ยิงน้องชายสองคนเพราะถูกนายสรายุทธ์ ไปตัดไฟฟ้าที่บ้านด้วยนะ
แล้วก็คัดชื่อเขาออกจากทะเบียนบ้านด้วย แล้วก็ทะเลาะเรื่องที่ดินบ้านพ่อแม่ ที่อยู่ในซอยสุเหร่า
แล้วก็ขัดแย้งเรื่องค่าเช่าที่ตลาดนัดกับน้องด้วยนี่อันนี้ตามคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ตอนนี้นายเสรีมุสตอฟาดีถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็เรื่องการยิงปืนโดยที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
เดี๋ยวก็จะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ส่งฝากขังที่ศาลต่อไป